ต่อกันเลยค่ะคุณคิงมองหน้าหา
คำนี้คำเดียว แทงกันถึงตายนะคะคุณผู้ชมคะ
คำนี้คำเดียวจริงๆค่ะเหตุการณ์มันมีกล้องวงจรปิดจับไว้ได้เลยด้วย
คือเกิดอยู่ตรงที่หน้าร้านน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่ถนนศรีเสนา
ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ
คนที่นั่งอยู่หน้าร้านน้ำแข็งนั่นก็คือเจ้าของร้านนายวันชัยบุตรดีอายุสามสิบห้าปี
มีคนร้ายมากันสองคนผู้ชายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน
เขาขับรถกระบะเข้ามานะคะแล้วก็กระบะคันนี้ไม่ได้มีหมายเลขทะเบียนอะไรใด
จอดอยู่บริเวณหน้าร้านจากนั้นเขาเดินลงจากรถแล้วปรีเข้าไปค่ะ
ปรีเข้าไปพร้อมกับถืออาวุธมีดมาจ้วงแทงเข้าไปที่ลำคอและหัวของนายวันชัยแบบไม่ยั้ง
เลือดเนี่ยสาดไปทั่วนะคะจนกระทั่งตัวนายวันชัยล้มลงไปกองกับพื้นเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นอนหายใจรวยรินอยู่แบบนั้นแล้วคนร้ายหลังก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปเลยด้วยการขับรถกระบะคันนั้นนั่นแหละที่มาถึงไปค่ะ
ตำรวจสภเมืองภูเก็ตเนี่ยไปพร้อมชุดสืบสวนแล้วก็ยังมีหน่วยพิสูจน์หลักฐานไปด้วยไปตรวจสอบที่หน้าร้านน้ำแข็งตรงนั้นจุดเกิดเหตุ
มีกองเลือดอยู่ตรงบริเวณซุ้มไม้ไผ่หน้าร้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย

ส่วนศพของนายวัญชัยเองนำส่งไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
ต้องไปพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้งนะคะ
คนร้ายที่ลงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกรู้ตัวแล้ว
ทราบชื่อว่าคือนายธีรพงศ์เหน็บบัวอายุ สามสิบสี่ ปี

รู้มาว่าเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงนะคะ

เขามีคดีแล้วก็เป็นอดีตผู้ต้องหาต้องโทษมาหลายคดีด้วย

แล้วก็ขออนุมัติออกหมายจับนะคะตัวในแจ็คคนนี้

มันมีปมอะไรที่อยู่ดี
คนเดินเข้ามาแล้วเอามีดไปจ้วงแทง
เหมือนที่ขวัญบอกตอนต้นเนี่ยคะประโยคเดียวนั่นก็คือ
มองหน้ากูเหมือนพ่ออึงเหรอ
เพราะคำนี้มันเกิดเหตุเมื่อวันที่สองพฤษภาคม
ตอนสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มในวันนั้น
แจ๊คคนก่อเหตุมือมีดเนี่ย
เขานั่งกินเหล้าอยู่ที่หน้าร้าน ของผู้ตายตรงนี้เลย ครับ
เพราะเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ของเขาที่เสียมาให้ร้านเนี่ยซ่อม

กับร้านน้ำแข็งของตัวคนตาย
หันไปมองหน้าวัญชัยคนตายพอดี
วันชัยก็เลยตะโกนถามไปว่า

พอมีปากเสียงกันมีคนเข้ามาห้าม
แล้วนายแจ๊คก็เลยยอมแล้วก็เลยกลับไป

หลังจากวันนั้นเขามาก่อเหตุผ่านไปสามวัน
เลยไม่แน่ใจว่าเก็บความแค้นในวันนั้น
แล้วตามมาก่อเหตุวันนี้หรือเปล่า
เพราะเขาเนี่ยมากับแฟนสาวเอารถกระบะมาอย่างที่บอก
มาถึงก็เอามีดลงไปจ้วงแทงอย่าง
ที่เห็นอาจจะเป็นความแค้นที่ไปถูกด่านั่นเองหรือเปล่าค่ะ